ดูพริกเหลืองเพราะว่าเกษตรกรที่สตูนเนี่ย
เขาปลูกพริกเหลืองอินโดขายสร้างรายได้อย่างงามเลยจ้า

ไปตามเกษตรกรในพื้นที่ตำบลแหลมสนอำเภอละงูจังหวัดสตูนไปนะคะ
เขาใช้ในพื้นที่ข้างบ้านปลูกพริกเหลืองอินโด

เขาบอกว่าเหมาะสำหรับพื้นที่ที่เป็นแบบว่าชายทะเล
ปลูกได้ดีและปลูกเป็นรายได้เสริม
รายได้เสริมนะเดือนละกว่าสองหมื่นบาทค่ะ
โอ้นี่เสริมแล้วเหรอ เสริมจ้ะ นี่เสริมแล้วจ้ะนะคะ
เป็นอาชีพหลักได้แล้ว ได้เลย
คุณวัชระติ๊งโยบนะคะเล่าให้ฟังบอกว่า
ชาวบ้านที่ตำบลแหลมแหลมสนเนี่ยนะส่วนใหญ่เขาเป็นชาวประมง
อยู่ติดทะเลก็พยายามใช้พื้นที่ว่างทำการเกษตร
อาชีพหลักคือประมงอาชีพเสริมคือการเกษตร
แล้วดูดิมีอยู่ประมาณนี้ไม่ได้เยอะนะ ค่ะ
เขาบอกว่าใช้พื้นที่ข้างบ้านเพราะว่างานประมงเนี่ยมันเป็นงานที่ไม่แน่นอน

ซึ่งคุณวัชระเขาใช้พื้นที่ว่างข้างบ้านปลูกพริกจำนวนเจ็ดร้อยต้นนะคะ
และสำหรับพริกพันเหลืองอินโด
เหมาะกับสภาพพื้นที่ริมทะเลที่เป็นดินร่วนปนดินทราย
จุดเด่นของดินที่นี่คือมีธาตุอาหารสูงคุณ

เปลือกหอย สัตว์ทะเลต่าง ๆเออนั่นแหละมันก็เลยมีแร่ธาตุนะคะ อ่าใช่ เออ
ซึ่งผลผลิตที่ได้น่าพึงพอใจ โดยเฉพาะหน้าแล้งนี้นะ ยังไง
ราคาพริกสูงอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท

เท่าไหร่ ยี่สิบห้ากิโลค่ะ ใช่แต่ตอนนี้ผลผลิตเนี่ยเริ่มจะลดลงละอยู่ที่ประมาณสัก สิบสามถึงสิบห้ากิโล ผลผลิตเยอะนะ
เก็บสามวันต่อครั้งแต่ละครั้งไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาท
โอ้นี่มันเหลืองจนแดงเลยนะเนี่ย เออใช่ มันหวาน
รู้นะว่าพริกเหลือง เดี๋ยว คุณคุณพูดว่าอะไร
มันหวานเหรอเอามาให้คุณชนะชิม

ก็เวลาผลไม้สุกมันก็จะเป็นสี

มันจะหวานพริกตอนแรกมันเผ็ดพอมันสุกปั๊บ

แสบกว่านี้ก็เจอมาแล้วกลัวอะไร